กินจนเมาจนไม่รู้เรื่องเนี่ยมันทำลายอนาคตชีวิตพังได้จริงนะ
กลัวจะดื่มเหล้ากันใช่ไหมดื่มต่อเนื่อง
มาดูอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งที่นครราชศรีมานะฮะ
อายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วก็ชอบกินเหล้า
ปกติคนที่จะไปกินเหล้าด้วยกันบ่อยก็เป็น เด็กหนุ่มรุ่นน้องรุ่นหลานรุ่นลูกเลย
วัยสี่สิบสี่ปีเป็นลูกของเพื่อนบ้านซึ่งก็สนิทกันด้วยนะครับอ่า
ปรากฏว่าไปยิงเขาจนไส้แตกไส้ทะลัก ค่ะ
เพราะเข้าใจผิดคิดว่าเขาขโมยเงินของตัวเอง
ทั้งที่เงินนี้ไม่ได้ไปไหนเลยเก็บไว้ใต้หมอน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้นะครับตำรวจสพสูงเนินนครราชศรีมาได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนถูกยิงบาดเจ็บสาหัสอยู่ในบ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สองตะบนมะเกลือเก่า
เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าผู้ที่ถูกยิงชื่อนายทวีศรีจันทึกอายุสี่สิบสี่ปี
ถูกยิงเข้าที่หน้าท้องจนไส้เนี่ยไหลออกมาฮะนอนหายใจรวยรินรอให้คนมาช่วย
เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยประถมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลสูงเนิน
จากนั้นก็ต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ผู้ก่อเหตุคือนายนิคมมะกองอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นเพื่อนบ้านกับนายทวีที่ถูกยิง ตามไปจับได้ที่บ้านฮะ
พร้อมกับปืนลูกซองยาวที่เป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
พบว่าปืนนี่มีทะเบียนถูกต้องนะครับก็ควบคุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดี
นายนิคมสารภาพว่าลงมือยิงเขาจริงเนื่องจากไม่พอใจที่นายทวี
ไปขโมยเงินเกือบห้าหมื่นบาทตอนที่เมาแล้วก็หลับ
ตำรวจก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
ไปติดตามเรื่องนี้ ไปเจอกับนางดาวเรืองศรีจันทึก
แม่ของนายทวีที่ถูกยิงบาดเจ็บ ซึ่งเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเป็นแบบนี้
เดี๋ยวทำเป็นกราฟิกเพื่อจะได้จำลองเหตุการณ์นะครับ
เมื่อเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
นายนิคม ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยได้เดินมาหานายทวีผู้บาดเจ็บที่บ้าน
เพราะว่าบ้านเขาอยู่ใกล้กันค่ะแล้วเอาเงินให้นายทวีหนึ่งพันบาท
บอกว่าให้ไปซื้อเหล้าขาวมากินกันฉลองกันหน่อย
เพราะว่านายนิคมขายข้าวได้เงินมาสี่หมื่นแปดพันบาท
นายทวีก็ออกไปซื้อเหล้าขาวมาให้ซื้อมาหกสิบบาท
ก็เอาเงินทอนให้กับนายนิคมเก้าร้อยสี่สิบบาทเพราะให้มาพันหนึ่ง
นายนิคมก็เก็บเงินทอนใส่กระเป๋าสตางค์เท่ากับว่าในกระเป๋าเนี่ยจะเหลือเงินอยู่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท
แล้วทั้งคู่ก็นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านกันกินเหล้าด้วยกันประจำคู่นี้นะฮะ
ประมาณสามทุ่มนายนิคมก็เมาแล้วเมาจนไม่รู้สึกตัวเลยนะครับ
นายทวีก็เลยตัดสินใจพยุงฮิ้วปีกนายนิคมไปส่งที่บ้าน
จากนั้นคาดว่าก่อนนอนนายนิคมได้เอาเงินออกจากกระเป๋าของตัวเองเนี่ย
ไปเก็บเอาไว้ใต้หมอนแล้วก็นอนหลับไปเพราะว่าตอนหลังเนี่ยเขาไปเจอเงินใต้หมอนจริง
แต่พอรุ่งเช้าสองเมษายนนายนิคมตื่นขึ้นมาเปิดกระเป๋าสตางค์ดู
เอ้า เหลือเงินอยู่แค่สี่สิบบาท ทวีแน่ที่นั่งกินเหล้ากันเมื่อคืน
ก็ตอนก่อนนอนเมาไงใช่เมาฮิ้วปีกเข้าไปจำไม่ได้เอาเงินไว้ใต้หมอน

พอตื่นมาทวีแน่สงสัยช่วงที่เมาเนี่ยแล้วเผลอหลับมาขโมยเงินเราแน่

นายนิคมก็เลยเดินไปหานายทวีที่บ้านแล้วมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
โดยฝั่งของนายทวีคนที่ถูกยิงบาดเจ็บ ยืนยันว่าไม่ได้ขโมยเงิน
ถึงขั้นสาบานบอกว่าให้ฟ้าผ่าหรือว่ามีอันเป็นไปก็ได้ถ้าเกิดเอาเงินมาจริง
จังหวะนั้นนายบุญนาคพ่อของนายทวีซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับนายนิคมนะ
ได้ยินเสียงก็ออกมาห้ามปรามแล้วก็บอกว่าถ้าไม่เชื่อไปแจ้งตำรวจมาเลยก็ได้นะ
เอาตำรวจมาจับมาค้นเลยก็ได้
นายนิคมก็ไม่พอใจวิ่งกลับไปที่บ้านไปหยิบปืนลูกซองมา
กลับมาขู่อีกรอบนึงบอกว่าถ้าไม่คืนเงินเดี๋ยวจะยิงให้ตาย
ฝั่งนายทวีก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ยิงเลย เพราะเขาไม่ได้เอาไปเนี่ย
นายนิคมยิงจริงฮะโอ้โห เอาปืนลูกซองเนี่ยเป็นลูกซองยาวไงไปพาดช่องกำแพงบ้าน
แล้วก็ยิงใส่หนึ่งนัดโดนเข้าที่หน้าท้องนายทวีล้มทั้งยืน
คือกระสุนเข้าหน้าท้องเนี่ยแล้วไส้ทะลักออกมาเลย
พอยิงแล้วนายนิคมก็เดินกลับไปบ้านตัวเองฮะ
ก็ไม่ได้หนีไปไหนแล้วตำรวจก็ตามมาจับกลุ่มตัว
ทีนี้ค่ะแม่ของผู้บาดเจ็บอะค่ะแม่ดาวเรืองก็บอกว่า
เงินที่นายนิคมมีเป็นเงินที่ขายข้าวได้ตั้งแต่ตอนต้นปีเจ็ดหมื่นบาท
นายนิคมก็พกติดตัวเอาไว้ตลอดส่วนความสัมพันธ์ระหว่างบ้านของนายนิคมนั้นนะคะ
แม่ของผู้บาดเจ็บก็บอกว่าสนิทสนมกันมาห้าสิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
นายทวีลูกชายก็มีอาชีพเป็นช่างรับจ้างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป
ว่างก็ออกไปจับปลาจับกบ
ทุกครั้งที่หาได้มาก็ทำเป็นกับแกล้ม
กินกับเหล้าขาวก็กินกับนายนิคมอยู่เป็นประจำอะ

ไส้ไหล ไส้ไหลก็ไม่รู้ว่าอะไรเนอะของคนเราก็ไม่เห็นเนอะไม่เห็นสักทีก็มีไส้มีมันมีอะไรออกมา

ทีนี้ค่ะพ่อของผู้บาดเจ็บนะคะนายบุญนาคก็เป็นเพื่อนสนิทกับนายนิคมเนี่ยค่ะ
ก็เล่าว่าลูกชายก็ปฏิเสธไปแล้วว่าไม่ได้เอาเงินไปไม่ได้เอาเงินไปแล้วก็รักนายนิคมเหมือนพ่อแท้ด้วยซ้ำจะเอาเงินไปทำไมนะคะ
แต่นายนิคมไม่เชื่อไงไม่เชื่อไม่ฟังโวยวายเนี่ยก็เลยบอกนายนิคมไปแจ้งความจับลูกชายเลยก็ได้นะ
พอนายนิคมได้ยินแบบนี้ยิ่งโกรธไงวิ่งกลับไปเอาปืนลูกซองที่บ้านแล้วกลับมายิงเลยอะค่ะ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะคนที่ถูกยิงนะคะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาแต่ยังกลับบ้านไม่ได้ต้องดูอาการอย่างน้อยๆอีกสักเจ็ดวันเพื่อระวังเรื่องของแผลติดเชื้อ

ก็เหมือนที่แม่คนเจ็บบอกอุ้ยไส้ทะลักมันไหลแบบมันน่ากลัวครับ

ทีมข่าวก็ไปที่บ้านของนายนิคมนะคะอยู่ห่างจากบ้านผู้เจ็บแค่สองหลังเองอะค่ะ
บ้านล็อกปิดใส่กุญแจไม่มีใครอยู่
ทีมข่าวของเราไปเจอนายชุมพลนิราชญาติของนายนิคม
ก็เล่าว่านายนิคมอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
แยกทางกับภรรยาไปปีกว่าแล้ว

แต่ด้วยความที่ใช้ชีวิตคนเดียวไง
ตกเย็นก็มีเหล้าขาวเป็นเพื่อน

พอเมาก็โมโหร้ายไม่ฟังใคร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยอมรับว่าเสียใจ
เพราะว่าครอบครัวของนายทวีก็เหมือนญาติพี่น้องกัน

จนไปยิงเขานะคะ
ร้อนนะตอนตอนเวลา

แกกินกินหนักแต่ ทิ้ง
เหล้าหนักติดสุรามากนี่

คนที่นอนแก่ว่า เห็นแล้วไงเนี่ยนะผมไป
เมื่อเช้านี่ก็บอกว่าโอ้ใจร้อนนิดนึง ทำไม่ได้แต่พอหายเมาแล้วมันก็อีกเป็นอีกคนนึงนี่นะ เขากลายเป็นคนสลดรู้สึกผิด โอ้ยแต่คนขยันคนแค่ว่าคนดีเลยเนาะ
เวลาจะมาหนักเล่าตอนหลังตอนทิ้งกับเมียนี่แหละ ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่สพสูงเนินไปติดตามความคืบหน้าทางคดีค่ะ
นายนิคมยังถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องขังนะคะเพราะว่าพนักงานสอบสวนต้องสอบปากคำนายนิคมเพิ่มเติม
ระหว่างที่ตำรวจนำตัวนายนิคมออกมาทีมข่าวก็เลยมีโอกาสได้ถามนายนิคมถึงมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
นายนิคมยอมรับว่าตอนแรกเข้าใจว่านายทวีขโมยเงินไปจริงจริง
ก็เลยโมโหไม่คิดว่าคนบ้านใกล้เรือนเคียงคนนับถือกันสนิทกันเหมือนญาติจะกล้าขโมย
ก็เลยตั้งใจจะเอาปืนลูกซองในบ้านมาถือขู่ไว้เฉยเพื่อให้นายทวีกลัวแล้วก็เอาเงินมาคืน
แต่จังหวะที่เอาปืนไปขู่ฝั่งนายทวีท้าให้ยิง ก็เลยยิงเลย เออยิงไปนัดหนึ่ง อ่า อ๋อเหรอ อ่า
บอกว่าตั้งใจยิงขู่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากระสุนไปถูกนายทวีตรงไหน
ไม่ได้ยิงแบบหวังให้ตายหรือหวังเอาชีวิตนะคะนายนิคมบอกว่าพอถูกจับ
รู้ความจริงทั้งหมดว่าเงินสี่หมื่นกว่าบาทเก็บไว้ใต้หมอนที่บ้านตัวเองไม่ได้ถูกขโมย
เสียใจมาก อยากจะขอโทษครอบครัวของนายทวีรู้สึกผิดมาก
ก็ไม่โทษใครโทษตัวเองที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์จนทำให้เรื่องบานปลาย
ก็เกือบจะทำให้เสียชีวิตอะนายทวีอะบาดเจ็บอะ
ออกไปคุมเฉยไม่ได้ตั้งใจจะไปยิงเขาหรอก แล้วเขาท้าว่าไงครับคุณ ถาม
เขาบอกยิงเลย ก็รู้สึกเสียใจ ขอโทษตัวเองมากกว่านะ
ตัวเองไม่ดีก็เสียใจทำไม่ได้ นอนแทบไม่หลับ

นี่ไม่ได้กินเหล้าแล้วอันนี้เหล้ากินเราแล้ว
พริษพรพันธ์รองสารวัตรสอบสวนสพสูง
เนินเจ้าของคดีบอกว่าคดีนี้ผู้ต้องหารับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะครับ
แล้วก็บอกว่าที่ก่อเหตุเพราะคนเจ็บเนี่ยท้าทาย
แล้วก็เข้าใจว่าคนเจ็บขโมยเงินไป
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาสามข้อหา
คือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
แล้วก็เรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะ

จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดศรีคิ้ว
แล้วก็จะรวบรวมหลักฐานสรุปสำนวนคดีกันต่อไป